เจาะเข้าไปที่จุดไข่แดงก็คือที่สมุทรสาครกันหน่อย
วันนี้สมุทรสาครเขาก็มีความคืบหน้าทั้งเรื่องของการดูแลการกักตัว
แล้วก็การจะเปิดโรงพยาบาลสนามนะฮะ
ใช่คือเขาบอกว่ามีการเอาโมเดลของสิงคโปร์มาปรับใช้
เพราะว่าที่สิงคโปร์ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเหมือนกัน
นี่ไปดูบรรยากาศนะคะที่สมุทรสาครค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยทางด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
พร้อมกับคณะก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ไปดูพื้นที่ตรงนี้ค่ะที่จะมีการจัดทำเป็นโรงพยาบาลสนาม
มีเตียงรองรับประมาณร้อยเตียง
แล้วก็มีการเตรียมโรงพยาบาลสำรองเอาไว้ด้วย
ถ้าเกิดว่าไปเจอคนไทยที่ตรวจแล้วมีผลออกมาว่าติดโควิด
ที่ต้องมีการสร้างโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ตรงนี้
เพราะว่าทางสมุทรสาครเองเขาก็กันพื้นที่ให้แรงงานต่างด้าวได้อยู่
คือตีเส้นไข่แดงที่ว่าเนี่ยตรงตลาดกลางกุ้งกับหอพักนั่นเองนะคะ
ทีนี้พอตรวจออกมาแรงงานต่างด้าวติดโควิด สิบเก้า
ส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยนะเขาไม่แสดงอาการ
ทีนี้ก็เลยต้องระวังเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงาน
เลยพยายามกันเอาไว้แล้วก็มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
เพื่อที่ว่าเวลาตรวจพบเชื้อแล้วเนี่ย
จะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลไม่ให้ มีการแพร่กระจายเชื้อครับก็ คือ
ตีวงล้อมอยู่ที่ตลาดกุ้งเลย

แล้วก็จะให้มีโรงพยาบาลสนามอยู่ตรงนี้เลย

นี่เขาแบ่งเป็นสี่ชั้นนะคุณรัศมีชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือสองกิโลเมตร
ชั้นแรกคือตรงนี้เลยค่ะตรงจุดไข่แดงที่ว่าคือตลาดกลางกุ้ง
แล้วชั้นที่สองก็จะขยับไปอีกสองกิโลเมตรจากชั้นแรก
ซึ่งตอนนี้การตรวจอยู่ในชั้นที่สองนะ
ตรวจไปแล้วประมาณ สี่พันถึงห้าพัน คน
จากจำนวนแรงงานในระบบคือ สองแสนห้าหมื่น คน
อันนี้ในระบบของจังหวัดสมุทรสาครนะ
ต้องบอกว่ามีแรงงานต่างด้าว สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แบ่งเป็นแรงงานเมียนมา สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบเจ็ด รายเยอะที่สุด
แรงงานชาวลาวหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยลาย

แล้วก็สัญชาติอื่นอีก เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ราย
ที่ถูกกักตัวอยู่ที่ตลาดกุ้งคือ สี่พัน ราย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าตรวจชั้นที่สองแล้วพบ
ก็จะขยายไปอีกไปตรวจชั้นที่สามห่างออกไปอีกสองกิโล

แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
อยู่หน้าตลาดกุ้งก็ทางเพจวาสนานาน่วม
มีการโพสต์ภาพโรงพยาบาลสนามอีกจุดหนึ่งนะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพที่กาญจนบุรีตรงนี้คือเขาชนไก่ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่พร้อมจะรองรับผู้ป่วยโควิด
เพราะว่าตัวเลขในสมุทรสาครนี่มันพุ่งขึ้นตอนนี้ไปแตะหลักพันแล้วนะคะ
เรื่องนี้พลตรีชิสนุพงศ์รอดสิริผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด
ในนามกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็มีการปรับปรุงอาคารที่พัก
ค่ายฝึกเขาชนไก่ที่กาญจนบุรีเอามาเป็นโรงพยาบาลสนาม
ตรงนี้มี สามร้อย เตียงนะคะ ก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้ในระดับหนึ่ง
จากสมุทรสาครไปที่นี่นะแต่ว่ากาญจนบุรีเขาถือว่าเป็นจังหวัดชายแดน
เขาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนนะครับ
สำหรับย้อนกลับมาที่สมุทรสาครกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้นะฮะมันมีข่าวออกมาแล้วก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลบอกว่า
และโรงพยาบาลไม่ตรวจให้หรือบางกรณีต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนั้นค่ะ
เรื่องนี้มีการชี้แจงจากคุณหนูอนุทิน
ก็มีการบอกนะคะบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นจริงเป็นข่าวที่ไม่จริง
ตอนนี้คนที่เดินทางผ่านจังหวัดสมุทรสาครหรือว่าอยู่ในจังหวัดที่มีการพบผู้ติดเชื้อ
เพราะว่าตอนนี้คุณอนุทินก็สั่งให้โรงพยาบาลให้สถานพยาบาลต่างตรวจให้ตามสิทธิ์
ส่วนเรื่องค่าตรวจเนี่ยเดี๋ยวทางกระทรวงก็จะนำไปเบิกจากสำนักงาน
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.
ย้ำนะคะแรงงานต่างด้าวสามารถไปตรวจได้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเป็นก็รักษาฟรีไม่ต้องเสียเงิน
หรือว่าคนไทยเองถ้าท่านรู้ว่าท่านไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงมา
ท่านก็ไปตรวจได้ฟรีคุณอนุทินยืนยันแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณสืบสกุลแหมนี่นับดู
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง แล้วใช่ไหมคะ อีกไม่กี่วันจะปีใหม่
ใช่ครับ ปีใหม่จะยังไงจะมีการล็อกดาวน์ไหม
นายกเนี่ยบอกตอบคำถามนักข่าวนะนายกบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกเจ็ดวัน
เดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาว่ากันแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาเรื่องนี้
ว่าจะมีการล็อกดาวน์ช่วงปีใหม่ไหม
นายกให้สัมภาษณ์มาเมื่อวานนะบอกว่าขอประเมินสถานการณ์เจ็ดวัน
ให้สัมภาษณ์เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ก็ถ้า เจ็ด วัน ยี่สิบแปด ธันวาคม
และอยู่ถ้า ยี่สิบแปด ธันวาคมประกาศล็อกดาวน์เนี่ย
โอ้โหคนไทยทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
หรือคนจะเดินทางไปต่างจังหวัดจะกลับภูมิลำเนา
ทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะฮะ
แต่เขาก็ขอให้เข้าใจเรื่องของการติดตามสถานการณ์

เมื่อเช้าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ขึ้นอยู่กับการประเมินของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่นายยกรัฐมนตรี
ได้บอกไว้ว่าขอประเมินสถานการณ์ก่อนเจ็ดวัน

ขอให้นายกท่านประเมินสถานการณ์แล้วก็รับทราบข้อมูล
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขารายงานก่อนนะครับ
แล้วก็มีการถามท่านรองนายกประวิทย์บอกว่า
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็ต้องดูสถานการณ์ออกอีกนะฮะ
แล้วก็มันมีเรื่องนี้ด้วยไงคุณสืบสกุลที่บอกว่าเอ๊ะคือนักข่าวก็ถามพลเอกประวิทย์แหละ
ว่ามันมีข่าวบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการนำแรงงานต่างชาติเข้ามา
ที่อาจารย์สุภาพวิเคราะห์ไปเมื่อกี้ ใช่ก็ยังไงก็ตามนะคะ
คือพลเอกประวิทย์บอกว่ามีการตรวจแล้วตอนนี้ยังไม่พบผู้กระทำความผิด
แล้วก็มีคำสั่งให้เพิ่มกำลังทหารตามแนวชายแดนแล้วด้วย
อันนี้ก็ตามแนวชายแดนเขาก็มีการเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตาประชาชนเอง
ก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ พลเอกประวิตรก็บอกโหด่านธรรมชาติเนี่ยมันมีมาก
ไอ้ด่านช่องทางที่เข้ามาถูกกฎหมายเนี่ยมันมีเรามีเจ้าหน้าที่
แต่ไอ้ด่านทางธรรมชาติเข้ามาผิดกฎหมายเนี่ยโอ้โหมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ
นักข่าวถามประเมินสถานการณ์อย่างไรก็พลเอกประวิทย์บอกประเมินไม่ได้
ประชาชนต้องช่วยกันต้องดูแลตัวเอง
กังวลไหมว่าประชาชนจะแห่ไปทำกิจกรรมก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์
ถ้าประกาศล็อกดาวน์ปลายปีเลย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แต่ประชาชนบอก
งั้นรีบเดิน ทางออกต่างจังหวัดก่อนดีกว่า เนี่ยกังวลไหมรองนายกบอกว่า รีบไปก่อนอืม
ก็พูดอยู่นี่ไงก็ต้องช่วยกันต้องช่วยกันดูแลตัวเองด้วย
พลเอกประวิทย์บอกแบบนี้นะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะของสมุทรสาคร
ผมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งสมุทรสาครตอนนี้นะฮะก็มีการจัดรถ ชีวอนามัย
ไปตรวจสุขภาพของแรงงานเนี่ยตอนนี้ไปที่บ้านเอื้ออาทรนะครับ
คนต้องตรวจเขาบอกต่อแถวยาวเป็นกิโลเลยคุณอันนี้
พรุ่งนี้นะฮะไปที่ตลาดโกรกกรากแล้วก็หอพักมหาชัยนิเวศ
มีผู้ที่เป็นแรงงานต่างด้าวอีกตั้ง สี่พัน คนที่ต้องตรวจอีก
แล้วก็มีรายงานล่าสุดออกมาบอกอาคารกักตัวหลังตลาดกุ้ง ที่สมุทรสาครปรากฏว่าพบกำแพงด้านหลังเนี่ยพัง
ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงงานเมียนมาเนี่ยหลบหนีออกจากพื้นที่กักตัวหลังตลาดหรือเปล่า อัน นี้ประชาชนก็ตื่นตระหนกอยู่นะฮะ ค่ะ